พาไปทานกันหน่อยคุณผู้ชมลองจับอาการพี่เบิร์ตนะคะ
พาไปกินส้มตำไปไหมคะ ไป
พาไปกินส้มตำนมโตไปไหมคะ

ตา นี่ สมชื่อไหมสมศักดิ์ศรีไหมส้มตำนมโต

คือถ้าเดี๋ยวก่อนถ้าไม่โตก็จะไม่เซ็นเซอร์ใช่ไหม
หรือว่ายังไงฮะ พี่เบิร์

นี่เขามุงเห็นไหมมุงย่าคา

แหมรีบบอกเลยนะว่าร้านสวยดอม

พี่เบิร์ตถามตั้งแต่คำถามแรกเลยค่ะดอม
ไอ้คำว่าอยู่ไหนเนี่ย พอเห็นราย

ตำบลโคกมะม่วงเอาให้แคบกว่า
นั้นอีกเอาหมู่บ้านด้วยอะหมู่บ้านดงใหญ่พัฒนา

กัดชัดแบบนี้ ปักหมุดเลยนะคะ
พรุ่งนี้เจอกัน ล้อเล่น

นี่ค่ะเอาชื่อร้านไปพี่ไปเสิร์ช

นี่ค่ะเจ้าของร้านชื่อว่าน้องปุ๊กกี้คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วแหละร้านนี้นะคะเจ้าของร้านเมื่อก่อนเขาขายคนเดียวแล้วเขาก็ถ่ายภาพแบบนี้แหละใน Facebook เขาเอามาลงในเฟซ
พอหลังจากนั้นนะขายดีเทน้ำเทท่าเลย

ภาพตัวเองก่อนโอ้ปรากฏว่าขายดี
ครับวันหนึ่งนี่หลักพันนะคะ

ไม่ใช่ขายหน้าร้านอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว

ขาย เป็นหมื่นเออ ขายหลักหมื่นเหรอ นี่ไงนี่ไง
ยอดขายพุ่งวันละนับหมื่นบาท

ทีนี้พอขายดียังไงแบบนี้ทำไง

โอ้โหสร้อยข้อมือเห็นไหม

เอาเพื่อนเนี่ยแก๊งนมโตอันนี้เขาใช้แบบนี้นะใช้คำนี้เลยเอาแก๊งนมโตเนี่ยแหละมาถ่ายรูปด้วยแบบนี้นะคะ
คราวนี้ยิ่งขายดีไปอีกขายดีไปอีก
เธอบอกว่าเธอไม่สนใจนะคำตำหนิที่คนมาด่าในเฟซบุ๊คของเธอ
เพราะถือว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนด้วย
ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับสังคมแต่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
เลี้ยงครอบครัวนะคะก็เลยอยากจะฝากไปถึงแม่ค้าทั่วไปบอกว่า
ถ้าคิดจะขายของต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีดีต้องเอาออกมาโชว์

นี่นี่คุณพรชัยบอกว่าใครอยากไปเหมารถไปกัน
พี่มนชัยเหลือสักสองที่ไหมผมกับไอ้ดอมจะไปด้วย
แต่เบอร์เลอร์เลยนะจานส้มตำเมื่อกี้เนี่ย